ยังไงคะ คือสังเกตว่ารถคันนี้มาจอด

วันแล้วทำไมมาจอดอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนสักที
เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ปรากฏว่ารถคันนี้ถูกขโมยมาครับ
กงอสามสามศูนย์สองนิสสันอัลเมร่า

อะไรวะ

คือเขาจอดอยู่สองวันแล้วครับ

จอดทิ้งครับทะเบียนกงสามสามศูนย์สองอำนาจเจริญ

คุณธนวัฒน์พี่ช่างสังเกตจริง
พี่เป็นคนแรกนะฮะที่ไปเห็นแล้วก็เล่าบอกว่า
เขาสังเกตเห็นรถเก๋งสีขาวเนี่ยนะฮะจอดอยู่ตรงนี้
ปากซอยแบริ่งขาเข้าสุขุมวิทย์กรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่ช่วงเช้าของ สิบสี่ พฤศจิกายน
จอดอยู่ที่เดิมสองวันแล้วตรงนี้นะฮะ

มันไม่ใช่ที่ที่ควรจะมีรถมาจอดถูกไหม
แต่รถจอดอยู่สองวันแล้วนะครับ
ไม่มีร้านไม่ใช่ที่จอดรถไปริมถนนมีเว้าเข้าไปนิดเดียว

บอกประกาศตามหาเจ้าของหน่อยเถอะ
ไม่นานนะครับก็มีเจ้าหน้าที่โทรกลับมาบอกว่า

คือรถคันนี้ถูกขโมยมาจากแถวนวมินครับคุณผู้ชมฮะ
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
ก่อนเกิดเหตุเจ้าของรถลงไปซื้อของ
แล้วสตาร์ทรถทิ้งเอาไว้โอ้โหไม่น่าเลย

ก็รีบโทรมาหาพี่เขาที่ช่างสังเกตเนี่ย
ถามว่าโอ้โหเห็นรถหนูที่ไหน

เอาฟังเสียงสนทนาของคู่นี้หน่อยฮะ
ครับแล้วยังไงครับสรุปครับ

เป็นป้ายคิตตี้ป้าย

ค่ะเฮ้ยใช่พี่ใช่ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่พี่เอ่ออยู่อยู่ซอยไหนคะพี่อยู่ซอยไหน อยู่แบริ่งครับ

ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมากเลยหนูไม่

โอ้โห เสียงคนดีใจเป็นอย่างนี้นี่เอง

โอ้โหละล่ำละลักดีใจมากเลย
ดีใจกับพี่เขาด้วยคุณนิตยานะเจ้าของรถ
ก็ไปถึงที่เกิดเหตุยืนยันว่ารถคันนี้เป็นของเธอจริง

ต้องขอบคุณนะเธอบอกขอบคุณพี่ธนวัฒน์จริงนะครับ

อยากจะบอกว่าหนึ่งนี่เท่าไหร่ดีที่โดนขโมยรถแล้วได้รถคืน